ที่จังหวัดสงขลานะฮะก็ยังไม่รู้ว่าใครคือมือยิงนะ
แต่ว่าคนเจ็บเนี่ยเขาบอกว่าเขาจำหน้าคนมาก่อเหตุได้
นะครับทุกผู้ชมครับมีพี่เขยกับน้องเมียนะครับ
เช้ามืดวันนี้เนี่ยขี่จักรยานยนต์ไปด้วยกัน
จะไปกรีดยางแล้วมีคนมาดักยิงนะฮะ
ให้เสียชีวิตไป๑แล้วก็บาดเจ็บอีกหนึ่งนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนทางเข้าสวนยางพารา
ในตำบลเปียนอำเภอสบาย้อยจังหวัดสงขลา
ตีห้าวันนี้นะครับหลังได้รับแจ้งเหตุ
สพบ้านโหนดก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เมื่อสักครู่นี้จักรยานยนต์สีดำนะฮะ
ที่ล้มอยู่คันหนึ่งนะฮะผู้ตายกับคนเจ็บมาด้วยกันนะครับ

ชื่อฟ้าประธานอายุสามสิบหกปี

ถูกยิงในกระสุนเข้าที่ศีรษะนะครับ
จากทางด้านหลังหนึ่งนัดนะฮะ
แล้วก็เข้าแผ่นหลังด้วยนะครับ อ่า นี่ยิงด้วยปืนลูกโม่นะฮะ
เลือดไหลเต็มร่างไปหมดนะฮะเป็นผู้ชายนะ
อายุสามสิบหกปีนะครับส่วนคนเจ็บอีกคนนึงมาด้วยกันนะฮะ
ชื่อวรวุฒิ อายุสี่สิบเจ็ดปี ชื่อเล่นที่เขาเรียกกัน
ชาวบ้านเรียกบังดิงนี่นะฮะบังดิง บังดิงนี่เป็นพี่เขยของฟ้า
ที่ถูกยิงเสียชีวิตนะครับบังดิงเนี่ยกระสุนถูกยิงเข้าหัวไหล่ด้านขวานะครับ
บาดเจ็บเล็กน้อยแล้วก็หนีเอาตัวรอดได้โดยวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านแถวนั้นนะครับ
แล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสบาย้อยนะฮะก่อนจะส่งตัวไปที่โรงพยาบาลสงขลานะครับ
หลักฐานในที่เกิดเหตุนะครับตำรวจบอกเจอแค่เศษลำกล้องปืนไม่ทราบชนิดตกอยู่
แล้วก็รถจักรยานยนต์ของคนเจ็บคนตายที่ล้มคว่ำอยู่นะครับ
ตำรวจก็ไปสอบปากคำคนเจ็บนะฮะเพิ่มเติมนะฮะ
ทางบังดิงนะครับบอกว่าเช้ามืดวันนี้ก็ขี่จักรยานยนต์ไปกับฟ้านะฮะ
บังดิงนี่เป็นพี่เขยฟ้านี่คือน้องเมียนะฮะ
ก็เข้าไปที่สวนยางพาราโดยบังดิงเป็นคนขี่ส่วนฟ้าเนี่ยเป็นคนซ้อนท้าย
อยู่อยู่มือปืนเนี่ยดักอยู่ริมถนนนะครับโผล่ออกมาจากข้างทางใช้ปืนเนี่ยยิงใส่ทั้งคู่
โชคร้ายมากกระสุนเนี่ยเข้าศีรษะแล้วก็แผ่นหลังของฟ้าที่นั่งซ้อนท้ายพอดี
ส่วนบังดิงเนี่ยนะฮะกระสุนเนี่ยเข้าหัวไหล่ขวา จากทางด้านหลังนะครับ
โดนหัวไหล่ขวาเข้าไปทำให้จักรยานยนต์เนี่ยล้มลง พอเขาหันไปดูเนี่ยก็พบว่าฟ้าเนี่ยเสียชีวิตคาที่ไปเลยแล้ว
เพราะว่ากระสุนเข้าศีรษะพอดีนะครับก็พยายามตั้งสติวิ่งหนี
เพื่อไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านทำให้รอดชีวิตมาได้
ส่วนคนก่อเหตุบังดิงบอกว่าแม้ตอนเกิดเหตุจะค่อนข้างมืด
แต่เขาเชื่อว่า มั่นใจว่าเป็นพี่ชายต่างมารดาของฟ้า น้องเมียของเขา
ปมเหตุก็คือทั้งคู่เนี่ยมีปัญหาเรื่องมรดกที่แบ่งไม่ลงตัว
แล้วก็ทะเลาะกันมาหลายปีแล้วค่ะ
อันนี้ไปตามที่บังดินเขาเขาตั้งข้อสงสัยนะ
นี่ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณเลิฟระวีการแก้ววิจิตรนะฮะ
น้องเลิฟนะครับผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ตรงจุดเกิดเหตุก็ยังมีพวกร่องรอยกองเลือดต่างอยู่นะครับ
เจ้าหน้าที่ยังกันพื้นที่อยู่นะฮะ ไม่ให้เข้าไปในบริเวณ
ส่วนก่อนถึงจุดเกิดเหตุพบรอยเบรกของรถจักรยานยนต์ของบังดิงนะครับ
ที่ขี่พาฟ้าผู้ตายเนี่ยเข้ามาที่สวนยางพารา เพื่อจะไปกรีดยางตรงนี้นะฮะ
ก็ไปคุยกับชาวบ้านที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุนะครับ
บอกขณะเกิดเหตุเป็นช่วงเช้ามืดยังหลับอยู่ไม่ได้ยินเสียงปืน
แต่ได้ยินเสียงผู้ชายก็คือบังดิงเนี่ยมาร้องขอความช่วยเหลือก็เลยรีบออกมาดู
สภาพบังดิงคือเลือดท่วมตัว ขอให้ช่วยแจ้งตำรวจให้หน่อย
แล้วให้ไปช่วยน้องที่ถูกยิงอยู่ที่ถนนกลางสวนยางพาราด้วย
อืมแล้วเขาบอกไหมว่ามีคนเจ็บกี่คนนะ
ใช่ไหม แล้วสภาพเขาเป็นยังไง เลือดเต็มหน้าเลยมา แล้วเขาพูดว่ายังไงนะคะ จะช่วยพาวิ่งส่งโรงพยาบาล อ๋อ ตอนนั้นเราก็ตกใจ อืม
เขาบอกไหมว่ามีคนเจ็บกี่คนอะไรเขาบอกว่าเยอะมา
อีกคนนึงอยู่อยู่ที่ป่ายาง สองคนนี้นิสัยดีไหม นิสัย
ขณะที่ชุดสืบสวนสพบ้านโหนดนะครับ
วันนี้ได้เชิญบังเหมนะฮะอายุหกสิบปีนะฮะ
เป็นพี่ชายต่างบารดาของฟ้าผู้ตายนี่
หลังจากที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยตามคำให้การของคนเจ็บ
ที่บอกว่าเห็นคนคล้ายกับบังเหมเนี่ยอยู่ในจุดเกิดเหตุ
แล้วบางเหมก็เป็นคู่ขัดแย้งกับผู้ตาย
เนื่องจากมีปัญหาเรื่องแย่งมรดกที่ดินที่พ่อแบ่งเอาไว้ให้นะครับ

ยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้
ช่วงเวลาเกิดเหตุคือเช้ามืดวันนี้เขาอยู่บ้านตามปกติ
แล้ววันนี้เองเขาก็เป็นคนเดินทางมาพบพนักงานสอบสวนเอง
เพื่อต้องการแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ชุดสืบสวนก็ตรวจสอบคราบเขม่าวดินปืนที่ร่างกายของบังเหมเอาไว้ก่อนนะฮะ
แล้วก็เอาจักรยานยนต์ของบังเหมเนี่ยไปตรวจสอบเพื่อหาความเชื่อมโยงทางคดีด้วย
นี่คันนี้นะครับนี่รถบังเหมนะ
เมียของบังเหมนะครับอายุห้าสิบแปดปีนะครับ
วันนี้เธอก็มาช่วยยืนยันนะฮะกับ สามีแล้วก็บอกกับคุณระวีการผู้สื่อข่าวของเรา
บอกขณะเกิดเหตุเนี่ยยืนยันว่าบังเหมกับเธอแล้วก็ลูกอยู่บ้านไม่ได้ออกไปไหนเลย
หกโมงเช้าสามีของเธอเนี่ยถึงเพิ่งออกไปฉีดยาในสวนทุเรียน
เพราะฉะนั้นช่วงเวลาเกิดเหตุตีห้าเนี่ยเป็นไปไม่ได้ที่สามีเธอจะไปก่อเหตุ
แต่เพื่อความบริสุทธิ์ใจก็เลยให้สามีเนี่ยมาพบตำรวจตามคำแนะนำของผู้นำชุมชน
ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสามีของเธอกับผู้ตายที่เป็นพี่น้องต่างมารดาพ่อเดียวกันแต่คนละแม่
นี่นะฮะเธอบอกว่าทั้งคู่เป็นพี่น้องที่ไม่ได้สนิทกันมากเพราะคนละแม่
แต่สามีเคยบอกว่ามีปัญหาเรื่องแบ่งที่ดินมรดกของพ่อที่แบ่งเอาไว้ให้ลูก
ซึ่งตอนนี้ยังมีการฟ้องร้องกันอยู่ ส่วนรายละเอียดอย่างอื่นเนี่ยเธอไม่รู้เหมือนกัน
รู้แค่ว่าไม่อยากให้สามีเนี่ยไปเอาที่ดินมรดกตรงนั้นมาเพราะไม่อยากมีปัญหาอะไรกับครอบครัว
สารพัดแล้วเขา หรือว่าเขาไม่ค่อยพอใจ ไม่ค่อยพอใจ
เรื่องที่ดินนี่แหละ เขาไม่ยอมให้ยังไงไม่รู้แกเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ตำรวจเชิญบัง ฉันไปเออ ทำอะไรบ้างครับ
ไม่รู้กะไม่ได้เข้า มามาค้นหมดเลย ไม่เจอ อ่าแล้วมาตำรวจมาที่บ้านไหม เจออะไรบ้าง
ส่วนพี่สาวของฟ้านะครับอ่า

ยาของบังดิงนะครับ เธอบอกว่าจริงแล้วเธอเนี่ย ก็เป็นพี่น้อง
คนละพ่อกับฟ้าเหมือนกันนะฮะแต่แม่เดียวกันความสัมพันธ์ของ
ครอบครัวก็เลยจะ ดูโยงใยกันนิดนึงนะฮะ เท่ากับว่าเธอเนี่ยไม่
มีอะไรกับบังเหมเพราะบังเหมเนี่ยพ่อเดียวกับฟ้าแต่คนละแม่แต่
เธอเนี่ยแม่เดียวกับฟ้าแต่คนละพ่อนี่เห็นไหมฮะทันทีรู้ข่าวว่าน้องสาว
สามีเธอเองก็เจ็บด้วยถูกยิงด้วยเหมือนกัน ยอมรับว่าเธอก็
สงสัยไปที่บังเหมเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาขัดแย้งเรื่องการ
แบ่งที่ดินมรดกกับฟ้าอยู่นะครับ โดยหลังจากที่พ่อของฟ้ากับ
บังเหมเสียชีวิตได้แปดเดือนมันก็มีปัญหาเรื่องแบ่งมรดกเกิด
ขึ้นทันที โดยอีกฝ่ายนึงเนี่ยต้องการที่ดินที่พ่อแบ่งไว้
ให้ฟ้าแล้วกลายเป็นเรื่องราวจนฟ้องร้องกันเพราะพ่อเนี่ยแบ่ง
ไว้ให้เนี่ยแบ่งปากเปล่า หลังเกิดเหตุ มีคนเนี่ยมาเตือนฟ้า
ให้ระวังตัว แล้วเมื่อสามสัปดาห์ก่อนมีคนมาห้ามบอกน้องว่าอย่า
กรีดยางนะ เพราะจะกรีดได้ไม่นานสุดท้ายน้องถูกยิงเสีย

แฟนบอกว่าเขาเห็นหน้าแต่จำรถจำอะไรไม่ได้เพราะว่ามัน
มืดมาก อ่ามันไม่ไม่ได้มืดแต่ว่า ลักษณะเออเรารู้เพราะว่าเรารู้จัก
กัน อ่าเรารู้จัก อ๋อ ค่ะ
แต่เขาไม่รู้ชื่อนามสกุลตามบัตรประชาชนกะกะรู้เพราะว่าเราไม่มี
ปืน เขานั้นมีมีปืนตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วชาวบ้านเขาก็รู้แต่
เขาเขาไม่ยอมเขาเขาไม่อยากพูดเดี๋ยวมีเดี๋ยวจะเกิดอันตราย
ส่วนเพื่อนรุ่นน้องของฟ้านะฮะซึ่งปรากฏอยู่ในคลิปวิดีโอ ที่มี
การถ่ายคลิปเล่นกันเนี่ยนะฮะ
บอกว่าฟ้าเนี่ยเคยบ่นเรื่องของปัญหาครอบครัวเรื่องการแบ่งที่
นะฮะที่เขาเป็นเพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้องที่สนิทกัน
บอกเธอก็ไม่คาดคิดว่า รุ่นพี่ของเธอต้องมาจบชีวิตแบบ
นี้ นี่คนนี้นะฮะที่คุยกับคุณระวีการนะครับ คือตำรวจเนี่ยยังไม่ปักใจเชื่อ
คำให้การของผู้ต้องสงสัยนะครับหลังพบประวัติเคยถูก
จับคดีครอบครองอาวุธปืนเมื่อหลายปีก่อน แต่จากการสอบสวนตอน
นี้ก็ต้องปล่อยตัวกลับไปนะครับเดี๋ยวจะรอสอบปากคำผู้
บาดเจ็บแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะครับเพื่อขยายผล
ในการจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุนะฮะ ส่วนศพของคุณฟ้าทาง
ครอบครัวก็รับไปประกอบพิธีทางศาสนาเรียบร้อยแล้วนะครับ